คุณผู้ชมคะอีกเรื่องหนึ่งที่กำลังพูดถึงกันอยู่ในโลกโซเชียลมีเดีย
เพราะว่ามีทนายนิด้าออกมาโพสต์แฉหมอคนดัง
ที่จังหวัดนครสวรรค์เป็นหมออยู่ที่คลินิก

ใช่ค่ะเพราะว่าอะไรมีผู้เสียหาย
มาร้องบอกว่าถูกหมอล่วงละเมิดทางเพศ
ในขณะที่เธอเข้าไปตรวจภายในนะคะ
แล้วก็เล่าเหตุการณ์ต่างให้ฟัง
ทีนี้ทางด้านผู้เสียหายเองก็ไปร้องกับทางคุณบุ๋มปนัดดาด้วย
องค์กรทำดีจะให้ช่วยเหลือ
แต่ฝากฝั่งของหมอปฏิเสธนะ
ว่าที่ทำไปมันคือการรักษา
เอาเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังนะคะ
หมอคนหนึ่งที่ข่มขืนกระทำชำราวหญิงสาว
ขณะที่กำลังตรวจภายในอยู่ในคลินิก
อันนี้ทนายนิด้าเขาเป็นคนเอามาโพสต์ข้อความแฉเองเลยนะคะ
แล้วพอคนแชร์เรื่องนี้กันไปเนี่ยมันก็เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์
มันมีการตั้งคำถามเยอะนะคุณสืบสกุลหลายแง่มุมเลย
ซึ่งนางสาวสรัญญาหวังสุขเจริญหรือว่าทนายนิด้าเนี่ย

บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมาแล้วแหละ
ผู้เสียหายขอเรียกว่านางสาวเอนะคะ
ก็รู้ถึงความผิดปกติบริเวณอวัยวะเพศ

เลยไปตรวจที่คลินิกแห่งหนึ่งเป็นคลินิกชื่อดังเลยค่ะที่นครสวรรค์
รอบแรกตอนที่ไปตรวจก็มีคนไปด้วยนะ

แต่อาการมันยังไม่หายค่ะ
ก็เลยตัดสินใจเอาไปตรวจซ้ำอีกรอบนึงละกัน
แล้วครั้งที่สองก็เจอคุณหมอคนเดิมนี่แหละเรียกเข้าห้องตรวจ
แต่ว่าไอ้ที่มันแปลกไปเนี่ยเพราะว่ารอบที่สองเนี่ย
กลายเป็นตัวผู้เสียหายกับคุณหมออยู่ในห้องตรวจกันสองคน
แล้ววิธีการตรวจมันก็แปลกคุณเล่าไปฮะ
คือหมอบอกว่าให้เปลี่ยนใส่ผ้าถุง
แล้วก็ขึ้นไปนอนบนเตียงนะขึ้นขายังก็คือแบบยกขามาค่ะ
จะตรวจดูจะตรวจดูภายใน
ทีนี้หมอก็ล็อกประตู หมอปิดไฟ
แล้วก็เริ่มใช้กล้องส่อง
แล้วก็พอใช้กล้องส่องเลยนะใช้นิ้วมือของคุณหมอเนี่ย เข้าไปด้วยอะค่ะ ครับ
เอาอย่างนี้หมอนะทำขั้นตอนแบบนี้ที่ผู้เสียหายเล่าให้ฟัง
คือหมอใช้กล้องส่องนะฮะ
และอธิบายเรื่องอวัยวะเพศที่แสดงบนจอ
พร้อมกับใช้นิ้วตรวจสอบบริเวณอวัยวะเพศ

แต่เพราะว่าระหว่างนั้นหมอเริ่มเข้าประชิดตัว
และคนไข้รู้สึกเหมือนมีอะไรมาถูไถที่อวัยวะเพศ
จากนั้นหมอเอามือกดที่ท้องน้อย
และยังคงเหมือนมีอะไรถูไถที่อวัยวเพศตลอดเวลา
และหมอก็ยังระบุว่าจะสอนวิธีการมีเพศสัมพันธ์ให้

ระหว่างนั้นนะคุณอันนี้ผู้เสียหายเล่านะ
บอกหมอได้โน้มตัวเป่าบริเวณซอกคอของเธอ
แล้วให้เธอจินตนาการว่ากำลังมีเพศสัมพันธ์

ผู้เสียหายเริ่มรู้สึกแบบไม่ไหวแล้ว

แล้วตัวเธอก็รีบลุกออกจากขายอย่างตรงนั้นนะฮะ
บอกว่าตอนนั้นการตรวจนะคุณ

บางครั้งเหมือนมีลมเป่าที่อวัยวะเพศ
บางครั้งเหมือนมีอะไรใส่เข้ามาที่ช่องคลอด
ทำให้รู้สึกเจ็บและชาและ
เลยว่ามีนิ้วใส่เข้ามาพร้อมกับใช้นิ้ววนเข้าไปในอวัยวะเพศของเธอด้วยอันนี้เธอเล่า
บอกว่าเหตุการณ์นี้มันแปลกมาก
ค่ะ จริงเดี๋ยวเรื่องนี้ นะฮะ

สุดท้ายแล้วคือการตรวจจริงมันเป็นยังไง

แล้วหมอก็พยายามติดต่อจะเจรจาจะไกล่เกลี่ยกับหญิงสาว
ค่ะ ครั้งแรกเนี่ยนะเหมือนกับเสนอเงิน
จะยอมจ่าย ห้าหมื่น บาท อยากจบเรื่องนี้ครับ
แล้วต่อมาเนี่ยหมอมีการโอนเงินให้ผู้หญิงคนนี้
สามแสนบาทแล้วก็บอกใช่
บอกว่าให้เธอไปถอนแจ้งความ
ทีนี้ค่ะทางด้านคุณบุ๋มปนัดดา
ประธานองค์กรทำดีพอรู้เรื่องนี้แล้ว
ก็บอกว่าตอนนี้รวบรวมหลักฐาน

คือเรื่องของการโอนเงินให้กับหญิงสาว

เพราะว่าเธอก็มองว่าอ้าวถ้าเกิดหมอไม่ได้ทำอะไรจริง

จะเอาเงินมาเพื่อจบคดีนี้ทำไม
นอกจากนี้เนี่ยก็ฝากเตือนไปถึงผู้หญิงคนอื่นด้วยนะ
ถ้าเกิดว่าใครเคยเจอหมอคนนี้
ทำลักษณะแบบนี้ติดต่อมาที่
องค์กรทำดีที่คุณบุ๋มปนัดดาได้เลย
จะได้รวบรวมเรื่องนี้นะคะเพื่อดำเนินคดีต่อไป
แต่ทีนี้ค่ะทางด้านแพทยสภาก็ต้องพูดถึงเรื่องนี้หน่อย

เวลาที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้รับเรื่องร้องเรียนมา

มาสอบสวนข้อได้จริงจากทั้งสองฝ่ายเลยนะคะ
แล้วคนที่จะมาเป็นผู้สอบเนี่ยก็คือคณะอนุกรรมการจริยธรรม
ถึงจะบอกได้ว่าพฤติกรรมของหมอเนี่ยมันผิดจริงไหม

ซึ่งตอนนี้ทางแพทยศภาบอกว่ายังไม่ได้รับรายงาน

ส่วนนี้แชทนะฮะเป็นแชทเหมือนล่อหลอกให้หมอตอบ
เพราะว่าหลังจากที่ทางทนายนิด้าและคุณบุ๋มปนัดดารับเรื่องนี้แล้ว
ก็ร่วมมือกับผู้เสียหายให้ผู้เสียหายแชทกับหมอ
แล้วก็แชทไปถามแบบนี้อย่างเช่นว่า
หมอคะหนูสงสัยว่าที่หมอบอกว่าหมอใช้ของปลอมใส่ของหนู
หมอใช้อวัยวะเพศเทียมใส่ของหนู

แต่หมอทำไมถึงใส่ถุงยางที่อวัยวะเพศเทียมนั้นล่ะคะ
หนูคิดไม่ออกเลยหนูคิดคำตอบไม่ออกเลย
ถ้าบอกหนูได้หนูจะไม่เอาเรื่องแต่หนูก็อยากได้ค่าเสียหายด้วย
หมอจะให้หนูได้ไหมคะเป็นการล่อซื้อจากหมอ
หมอก็เลยบอกเดี๋ยวจะปิดเรื่องจบเรื่องให้เงินหลักแสน
และหมอก็ตอบกลับมาถึงวิธีการตรวจ
บอกว่าการใช้ของปลอมเป็นการกระตุ้นอารมณ์ทางเพศอย่างหนึ่ง

อาการเจ็บจะลดลงเพราะฮอร์โมนที่หล่องมาจะมีความสุข
มีฤทธิ์อีกด้านก็คือลดความเจ็บปวด
เหมือนทางแพทย์ใช้ยาเสพติดเพื่อรักษาอาการปวดนี่แหละเนี่ย
เป็นแชทข้อความเหล่านี้ที่ทนายนิด้าบอก

มีคลิปเสียงที่เขาอัดเอาไว้ด้วย
แล้วคุณหมอก็จะเรียกผู้เสียหายว่าที่รักที่รักที่รักทุกคำเลยนะคะ
แต่ทีนี้คุณผู้ชมเรื่องนี้อยากจะบอกนิดนึง
ว่าดิฉันเองเป็นคนที่เคยไปตรวจ
ตรวจภายในบ่อยเพราะอะไรตอนนั้นแบบอยากมีลูกไงคะ

วิธีการของคุณหมอเนี่ยคือแน่นอนว่าจะต้องใช้
ที่บอกว่าเป็นของเทียมในที่นี้มันคือเครื่องมือทางการแพทย์

แล้วยังไงก็ต้องใส่ถุงยางอนามัยอยู่แล้ว

แล้วก็ได้ใช้เจลหล่อลื่น ในการที่จะ มีการเข้าไปตรวจดู
อันนี้เป็นวิธีการปกติรวมถึงการปิดไฟ

ดท้องน้อยอันนี้ปกติเพื่อที่จะดูภายใน
แล้วที่ปิดไฟเพื่อให้เห็นภาพจากจอทีวี
ที่ผ่านการตรวจนะคะแบบชัดเจนขึ้น
แต่สิ่งที่มันไม่ปกติคือการที่ในห้องนั้น

เพราะปกติแล้วจะต้องมีเจ้าหน้าที่พยาบาลที่เป็นผู้หญิงเนี่ยอยู่ด้วยทุกครั้ง
นี่นะคะคุณผู้ชมเล่าให้ฟังแบบนี้แล้ว
เราก็ต้องไปดูฝากฝั่งของคุณหมอด้วย
คุณหมอคนนี้อายุ ห้าสิบสาม ปี
เมื่อวานนี้ค่ะก็เดินทางไปพบตำรวจตามหมายเรียกนะ
เมื่อวานหมอปฏิเสธค่ะว่าผมไม่ได้ข่มขืนผู้หญิงคนนี้
แต่สิ่งที่ผมทำเนี่ยมันคือขั้นตอนการรักษา
ช่วยให้คนไข้คลายความเจ็บปวดที่เกิดขึ้น
ตำรวจก็แจ้งข้อหาไปสองข้อหานะคะ
ก็คือกระทำอนาจารย์แก่บุคคลอายุกว่า สิบห้า ปี
ข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่น
โดยขู่เข็นด้วยประการใดโดยใช้กำลังประทุษร้าย

ส่วนหมอนี่เองก็บอกว่าขอไปให้การในชั้นศาล